ตอนนี้เนี่ยผมขอพาไปดูประเด็นที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนั้น
ตอนนี้อยู่ที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับ
ในการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่เจ็ดสิบ
ให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศนะฮะ
โดยบอกว่าก็เดี๋ยวเตรียมขอคำแนะนำ
จากอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรหากได้รับอิสรภาพนะครับ
โดยทางนายกรัฐมนตรีนะครับ
คือ ยี่สิบ กันยา สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาที

ช้ากว่าประเทศไทยก็ตั้งสิบกว่าชั่วโมงนะครับ
กล่าวถ้อยแถลงในการประชุมระดับผู้นำ
ว่าด้วยการดำเนินการเรื่องของสภาพภูมิอากาศครับ
ประเทศไทยก็ให้คำมั่นสัญญาที่สำคัญนะครับ
มุ่งมั่นบรรลุเป้าหมายด้านสภาพภูมิอากาศ
เป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพัน
ส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนครับ

นายกรัฐมนตรีนำเสนอการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ
พอเพียงให้ชาวโลกนั้นรับทราบ

ไปส่องมื้อกลางวันกันหน่อยฮะนายกรัฐมนตรีผมเชื่อว่าเห็นกันแล้วนะครับคือเดายากมากนะครับว่านายกกินอะไรเนี่ยถ้าไม่มี

กินอยู่ที่บ้านเราเนี่ยนะฮะนะครับอันนี้คือสัดส่วนหมูมันเยอะกว่า
ปริมาณอื่นอย่างเช่นข้าวไงใช่ไหม นะครับแล้วก็มองไม่ออกบางทีว่าเป็นกะเพราหรือเปล่านะ ค่ะ

คือถ้าเรากินบ้านเราข้าวจะเยอะเนื้อจะน้อยแต่ถ้าไปกินข้างนอกเนื้อจะเยอะข้าวจะน้อย
ใช่ที่เขาบอกว่าแค่นี้ก็มีแรงประชุมต่อโอ้โหนี่ผมอยู่ได้ถึงอีกวันหนึ่งเลยนะฮะอาจารย์นี้นะครับ
แล้วก็มีการไปสูดอากาศบนดาดฟ้าที่ตึกสหประชาชาติ
นี่คือตึก ยู เอ็น สวยมากนะครับ ช่วงพักเบรก
วิวทิวทัศน์ของหนึ่งในเมืองที่ตึกรับฟ้านี่สวยสุดในโลก
มหานคร ใช่มหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับตึกอาคารนะฮะเป็นป่าคอนกรีต
แต่ว่าเป็นป่าคอนกรีตที่คือแบบใหญ่ที่สุดในโลกที่หนึ่งนะฮะสวยงามมากนะครับ
นายกให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยแล้วก็สื่อต่างชาติ
สัมภาษณ์สื่อไทยกรณีกระแสข่าวว่าเฮ้ยจะมีการปลดผู้ว่าแบงค์ชาติ

ตนเองไม่เคยมีความคิดนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปไล่ให้ความเคารพให้เกียรติต่างคนต่างเคารพซึ่งกันและกัน
เคยเจอผู้ว่าแบงค์ชาติสามครั้งตั้งแต่ก่อนรับตำแหน่งนายกนะครับ
ซึ่งก็ได้ให้ข้อเสนอแนะตนเองก็น้อมรับมาปฏิบัตินะฮะ
ตอนหนึ่งถึงอดีตนายก ทักษิณโดยตัว เขาเองเชื่อว่าอดีตนายกทักษิณนั้น บริษัทที่ถืออยู่นี้อยู่ แต่ไม่รู้ เพิ่งใช้อะไรของเขานะครับ
ช่วยทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพมากขึ้นเขาก็เคยเป็นนายกที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประวัติศาสตร์การเมือง
ถ้า คุณทักษิณได้รับ อิสรภาพก็คงต้อง มีการขอ ความเห็น จาก ท่านบ้าง คิดเยอะมากจากประเทศ สมาชิกสหประชาชาติแต่ว่า เรื่อง นี้เนี่ยจ
เชื่อว่าถ้าเป็นนายกคนอื่นก็คงทำเหมือนกัน
นะครับลดภาวะโลก ร้อน ทำ ยังไงให้ให้มีความ ยั่งยืนในการ ดำรงชีพ ของทุกๆ ประเทศนอกจาก นี้ นายก รัฐมนตรีครับเปิดเผยถึงการพบปะกับทางผู้นำ สหรัฐโจไบเดน
ระหว่างงานเลี้ยงได้ย้ำถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐ
ซึ่งทางประธานาธิบดีไบเดนแสดงความยินดีกับตนเอง
ในฐานะ ได้ รับตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประ เทศ About climate change, sustainable development.
แล้วก็ยืนยันว่าไทยและสหรัฐนั้นจะเป็นคู่ค้าที่ดีต่อกัน
นี่เป็นบรรยากาศนะครับที่เวทีสหประชาชาติ
ตอนนี้ก็อยู่มาหลายวันแล้วเนอะใช่ไหมไปตั้งแต่เย็นวัน